งกันจริงงงแบบไม่มีที่มาไม่มีที่ไป

ตำรวจมาถึงบอกโอเคเดี๋ยวมันจะต้องมีการเคลื่อนย้ายรถแหละ

ตำรวจก็ไปเรียกรถยกมา

สไลด์เนี่ยด้วยความที่กระบะอาจจะใหญ่กว่า
สภาพอาจจะพังกว่าก็ไม่แน่ใจ

เขาก็กลัวว่าเดี๋ยวเกียร์มันจะพัง

บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาโทรเรียกรถสไลด์มายกเองดีกว่า

ตำรวจด่าเลยค่ะ

แล้วก็เรียกรถสไลด์มาจะยกขึ้นเองด้วย

เย็นเมื่อวานนี้ค่ะจุดเกิดเหตุมันเป็นเนินลาด
ทางหลวงยี่สิบสี่ขาเข้าก่อนถึงอำเภอเดชอุดม
ลักษณะคือเป็นอย่างนี้ฟอร์จูเนอร์เนี่ยเข้าอยู่ไหลทางทางซ้าย
เสร็จปุ๊บเหมือนเขาจะกลับรถนะคะเพราะเอิ้นกระบะมาทางตรงไง
กลับรถกระทันหันก็ชนฟาดเปรี้ยงเข้าไปเข้ากลางลำแบบนั้น
จูเนอร์นี่จอดกลางเลยส่วนกระบะก็กระเด็นไปอีกทางหนึ่ง
กีดขวางการจราจรแบบนี้ตำรวจสพเดชอุดมก็เรียกรถลาก
กับรถสไลด์มาจุดเกิดเหตุมันอยู่หน้าอู่ซ่อมรถพอดีค่ะ
ก็เลยจะเคลื่อนย้ายรถทั้งสองคันอย่างที่บอก
กระบะได้ขึ้นรถสไลด์ฟอร์จูเนอร์เนี่ยเขากลัว
นี่กระบะกำลังขึ้นรถสไลด์แล้วเห็นไหมคะ
ส่วนฟอร์จูเนอร์ได้รถลากไปซึ่งเขาบอกเขากลัวช่วงร่างช่วงล่างรถเขาจะพัง
กลัวว่าเกียร์มันจะเสียเขาก็เลยติดต่อรถสไลด์มาเองจ่ายเงินเองด้วย
แต่พอมาถึงกลายเป็นโดนตำรวจโวยซะแบบนั้น

ไม่เอา กลัวเกียร์พังไงเพราะมันต้องลากไปเรื่อยแบบต้องปล่อยเกียร์ว่างถูกไหม
แล้วทำไมตำรวจไม่ยอมให้เขาไปขึ้นรถสไลด์ที่เขาเรียกมาอย่างนี้หรอ
ใช่ไปโวยรถสไลด์ด้วย
เอาเราคุยกับเจ้าของรถสไลด์ที่เจ้าของรถฟอร์จูเนอร์โทรตามมานะคะ อ่า
เขาบอกว่าก็ลูกค้าเนี่ยโทรมาบอกเขาว่าไม่อยากเคลื่อนย้ายรถด้วยรถลาก
อยากให้ยกทั้งคันขึ้นรถสไลด์ไปเลย

บอกเป็นเจ้าของคดีแล้วก็โวยวายใส่คนขับรถสไลด์
ทั้งที่คนขับรถสไลด์ไม่ได้ทะเลาะอะไรด้วยเลย
ซึ่งอุบัติเหตุครั้งนี้เนี่ยทางเจ้าของรถสไลด์เขาบอกว่า

แต่ลูกค้าโทรมาให้ผมเอารถเขายกขึ้นรถสไลด์ไป
ผมก็ยังงงอยู่ว่าแล้วปัญหามันอยู่ตรงไหนอะ
ติดใจตรงที่ว่าทำไมใส่อารมณ์ขนาดนั้น
แล้วก็คนขับสไลด์ก็ไม่ได้พูดอะไรไม่ได้พูดไม่ดีด้วย
มีแต่ใส่แบบเต็มระบบใส่แบบว่าเต็มที่เลย
ก็เลยว่างงว่ามันผิดขนาดนั้นเลยเหรอ
เพราะว่าเราก็ได้รับการติดต่อมาจากเจ้าของรถเลย

ถึงผมไม่ได้สไลด์เข้าโรงพักผมก็เก็บค่าใช้จ่ายเหมือนเดิมครับ
ผมก็เก็บค่าใช้จ่ายจากผู้ว่าจ้าง

สรุปก็คือต้องไปรถลากที่ตำรวจเขา หามาให้

เขาบอกว่าผมมาขับมาจากตัวเมืองอุบลจะไปทำธุระที่อำเภอเดชอุดม
ถึงจุดเกิดเหตุเป็นทางลงเนินแล้วก็ถูกรถกระบะคู่กรณีพุ่งชนด้านขวา
ก็เลยรถเนี่ยล้อแม็กซ์มันแตก
คือจังหวะที่เขาจะเหมือนจะกลับรถนั่นแหละ มันก็เลยทำให้ถูกกระบะทางตรงชนอะนะคะ
เสร็จแล้วเขาก็แจ้งตำรวจมาตรวจสอบพอมาถึงเนี่ยก็มีรถยกมาลากรถของเขาออกจากถนน
จะเอาเข้าโรงพักเขาก็กลัวว่าเกียร์จะเสียหายไง
ก็เลยโทรเรียกรถสไลด์ที่รู้จักกันมาย้ายรถเข้าโรงพักจ่ายแพงก็ยอม อืม
เขาอยากเขาไม่อยากให้รถมันพังยืนยันว่าไม่ได้มีการทะเลาะหรือมีปากเสียงอะไรกับร้อยเวร
เจ้าของคดีเลยก็ยังงงอยู่ว่าพี่เขาเดือดอะไรอืม
เราไปคุยกับผู้กำกับการสพเดชอุดมเลยนะคะก็ถือว่าเป็นผู้บังคับบัญชา
ของร้อยเวรคนนี้อะเนาะ เขาบอกว่าก็เรียกสองฝ่ายมาคุยปรับความเข้าใจกันแล้ว ว่ายังไงฮะ
ในฐานะผู้บังคับบัญชาผมขอโทษแทนลูกน้องที่ใช้คำพูดรุนแรงเกินจำเป็น
แม่
แต่ท่านผู้ชมตอบคำถามเข้ามาเยอะแล้วล่ะ ใช่
ที่สงสัยว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรยังไงขึ้น อ่า ว่าทำไมถึงเดือดทำไมถึงโมโหใช่ไหม
เหรอมันมันมีอย่างนั้นจริงเหรอ ลองไปอ่านใน ยูทูบ หรือว่า เฟซบุ๊กไลฟ์
แล้วกัน ไม่รู้จะใช่อย่างนี้หรือเปล่านะ นะคะ